พักอยู่ไหนครับ

ไม่ใช่ ว่า สักแต่ พูดกันไปวันๆ นัสบอกเป็น เรื่องส่วนตัวข้างในมีที่มา ที่ ไปไม่ใช่ พูดไปวัน ๆ จะเห็น ว่าที่ผ่านมา คุณธรรมนัสเป็นในส่วนของประสานกับพรรคเล็กมาโดยตลอดนะคะตรงนี้เป็นยังไง

พี่น้องรักกันหมดทุกคนแหละครับ ไม่มีปัญหาอะไร
แต่บางเรื่องบางราวมันก็ต้องมันมีที่มาที่ไป
ทุกคนก็ต้องเข้าใจธรรมชาติของนักการเมือง
ถ้าเราไม่เข้าใจธรรมชาติของนักการเมืองเราก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ จากการที่พรรค เล็กออกมา พูดแบบนี้มันสร้างความเสียหาย ให้กับ รัฐบาลนะคะเหมือนกับว่า รัฐบาลทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ในฐานะที่เป็นคนประสานเนี่ยตอนนี้ มันมันถึงห้าพรรคตามที่เป็นข่าวนะคะ ทำอะไรไม่ถูก
เช่นในการเรื่องของการยื่นญัตติอภิปรายอะไรเงี้ยก็คือไม่ผ่านตอนนี้มีการริบมั่งอะไรบ้าง รัฐบาลยื่นญัตติอะไร อ่าเรื่องของการอภิปรายต่างๆหรือว่ายื่น
กลไกของสภาก็เป็นไปตามกลไกสภาจะทำนอกกรอบ คุณมงคลกิจก็อยู่ตรงนี้แล้วจะพูดคุยกันเลยไหมคะ คุยกันแล้ว

ไม่สามารถเรียกว่าขับอะไรก็ได้

ในการขับเคลื่อนรัฐบาล

เราจะมีการกำชับยังไง
ยังไม่แหว่ง มีแต่ เพิ่ม ไม่ ปิ่มหรอกครับไม่ปิ่ม คือมันปิ่ม น้ำอยู่ อะค่ะ ตอนนี้ถ้ามัน หาย ไปอีกอะ เพราะว่าเพราะว่า

แสดงว่าจะไม่ไม่รั้งใช่ไหมคะ?

มันมีที่มาที่ไปนะครับ พี่น้องทุกคนที่เข้ามาร่วมรัฐบาลก็ต้องฟัง
เอาตรงๆ ผมไม่ได้เข้าข้างพี่น้องสิบพรรคของ
แต่ว่าบางครั้งต้องฟังกันบ้าง คุณไม่ฟังอะไรเลยมันจะ
ทำอะไรก็ทำเลยหลักการทำหลักการคุณไม่แคร์เสียงเล็กเสียงน้อย
ก็อันนี้ก็ ให้เขาไปแก้ปัญหาเอง อันนี้อันนี้ดูเหมือนส่งสัญญาณถึงถึงหัวหน้าพรรค

ตอนนี้ผมมาทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรีว่าการ

ผมต้องทำหน้าที่ผมให้ดีที่สุดส่วนในเรื่องในสภานะครับ
มันคงเป็นเรื่องของกลไกสภา
พี่น้องท่านใดในในระหว่าง พรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมด
ก็ต้องฟังเขาบ้างคุณไม่
ฟังเขาเลยวันนี้จะเสียใจ แสดงว่าก็เห็นด้วยกับทางสิบพรรคเล็กเหมือนกันใช่ไหมคะว่ามันมีปัญหาภายในกับผมไม่ใช่
เห็นเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยแต่ควรให้ความสำคัญทุกคน
อย่าลืมว่าการตั้งรัฐบาลครั้งนี้เนี่ยสิบพรรคเล็กเนี่ย
ของเดิมไม่ใช่สิบพรรค สิบเอ็ด สิบสองพรรค ถือว่าเป็นกำลังสำคัญนะครับ
ในการจัดตั้งรัฐบาล ถึงวันนี้นะมันจะเป็นประเทศจะ
ก็จะไปตีความได้ว่า ไม่เห็นด้วยกับการเคลื่อนไหวของคุณสนธิรัตน์กับคุณ ไม่ผม
ไม่ใช่ผมไม่เห็นด้วยกับการเคลื่อนไหวของใครคนใดคนหนึ่ง
แต่ผมหมายถึงว่าพี่น้องสิบพรรคเนี่ยควรให้ความสำคัญเขาบ้าง
ผมพูดแค่นี้ ที่เหลือเดี๋ยวน้องมงคลกิจ
ว่าที่ผ่านมาไม่ได้ให้ความสำคัญกับสิบพรรคนี้เลย
ก็ต้องฟังจากน้องมงคลกิจว่าเขาได้รับความอึดอัดใจอะไร
อันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างน้องนะแต่ว่า เขาเสียสละมามากพอแล้ว

คือพักร่วมเนี่ยนะครับเขาเซ็นสัญญากับใคร
เขาทำ เอ็ม โอ ยู กับใคร คนคนนั้นควรจะรับผิดชอบ
ไม่ทราบอันนี้คุณคมกิจเขาอึดอัดใจ
หารือแล้วก็ฟังนะครับ

ผมเชื่อว่าน้องไม่ไปไหนแล้วครับเดี๋ยวก็กลับ
ความเข้าใจกันนะครับ แต่เห็นบอกว่าแก้ว
ร้าวอาจจะเยียวยาไม่ได้กันแล้ว แก้วร้าวก็มาหลอมใหม่เลยครับ หลอมใหม่มันจะเป็นเหมือนเดิมไหมคะ ก็

ผมไม่ทำเขาสั่งผมไม่ทำ แต่ในฐานะที่เราดูแลในส่วนของพรรคเล็กอยู่ตรงนี้ค่ะ เราจะต้องเอาข้อเสนอของพรรคเล็กไปพูดคุยกับหัวหน้าพรรคกับเลขาพรรคพลังประชารัฐไหม กลุ่มพรรค เล็กเขาทำมติเขาแล้ว

แล้วก็ควรจะคุยกับเขาให้ชัดเจน แต่การตัดสินใจตอนนี้เหมือนกับว่าไม่ได้เป็นไปตามข้อตกลง ผมผมไม่ทราบว่าเขาไป
เราต้องดูนะว่าที่ผมประสานประสบประสานก่อนเลือกตั้งไอ้ก่อนตั้งรัฐบาล
หลังจากการจัดตั้งรัฐบาลแล้วผมก็ ไม่ได้ประสานกับพรรคไหน
ก็ถือว่าจบแล้วทุกคนก็ ส่งตัวแทนมาเป็นดำรง

ยกเว้นสิบพรรคเล็กที่ยังไม่ได้รับการยินยอม ทางออกตรงนี้ควรจะเป็นยัง
ทางออกตรงนี้ควรจะเป็นยังไงเพื่อที่จะคือผม
เรียนผมเรียนชัดเจนว่าถ้าผมไม่ได้รับมอบหมาย

ในฐานะที่ร่วมรัฐบาลเราจะส่งสัญญาณหรือบอกในฐานะที่เราก็อยู่ในพรรคและกรรมการด้วยอะค่ะเราจะส่งสัญญาณยังไงเพื่อให้มัน เดินไปได้ ก็เดี๋ยวให้
ถ้ามี มีนโยบายชัดเจ

ได้ยังไง ถ้าไม่มีก็ผมก็ไม่

แต่กับลงนี้จะต้องคุยกัน เราคุยทุกวัน เป็นพี่น้องกันอยู่แล้ว
ผมไม่ได้มีปัญหาขัดแย้งกับพี่น้องสิบพรรคเล็กนะครับ

คุณธรรมนัสไม่มีแต่ว่าคุณว่าคนอื่นมีนะคะ

แต่คือเราก็จะไม่จะไม่ยุ่งเกี่ยวเรื่องนี้

ผมก็จะคุย รวมถึงการประสานหัวหน้าพรรคหรือเลขาพรรคให้มาเจอกับพรรคเล็กก็ไม่ก็ไม่ทำใช่ไหมคะ ก็แล้วแต่น้อง
คุณกิตเขาจะคุยกับหัวหน้าเลขาหรือเปล่า ถ้าเป็นการ request ของพรรคเล็กนี่เราจะพร้อมจะเป็นตัวแทนเชิญใช่ไหมคะ ก็ผมเหรอครับ
ก็แล้วแต่ถ้าไม่รับมอบเขาทำอะไรไม่ได้